ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ Only Camry ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ท้ายกระบะที่มีความเร็วไม่ได้ ทำให้เกิดการสูญเสีย เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาใช้ดุลพินิจนะครับ
เขาจะใช้ดุลพินิษฐ์เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในภาพรวมทั้งหมด
มันมีที่มีเป็นหลังคาอะไรอย่างนี้ผมว่าโอเค

ใช่ไหมฮะ แคปถ้าไม่มีเข็มขัดก็คือนั่งไม่ได้

การที่ว่าขึ้นไป แล้วก็เล่นน้ำด้วยนี่อันตราย

สำหรับมาตรการสงการที่ห้ามนั่งบนท้ายกระบะเล่นน้ำสงการ
ส่วนหนึ่งก็คิดว่าก็ดีค่ะ
ก็ก็ในท้องถิ่นก็เอาดิในท้องถิ่นก็ว่าไป
ก็ก็ไม่ให้มีความเร็วก็ใช่
แต่อย่ามาขึ้นมาอยู่ข้างบนที่มันมีความเร็ว
ถนนที่เขาใช้ความเร็วก็อย่าออกมาก็จะทำให้เกิดการสูญเสีย
เช่นถนนสายหลัก ใช่ทั้งหมด
และในพื้นที่เขตเมืองนะคะซึ่งปกติเขาก็มีการเล่นอย่างเชียงใหม่เล่นรอบ อ๋อแล้วแล้วถนนสายหลักก็เปล่า

เพราะว่าน่าจะกระทบกับผู้ประกอบการธุรกิจ
รายย่อยเล็กๆสำหรับประชาชน
สวัสดีครับ ติดตามถามตรงๆนะครับ
ผมพีรวัตรปฏิบัติหน้าที่แทนคุณจอมขวัญนะครับ
วันนี้คุยกันเรื่องของห้ามนั่งท้ายรถกระบะ
เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศสนใจ

เพราะตั้งแต่พรุ่งนี้คือ ห้า เมษายนเป็นต้นไป
ถูกนำมาบังคับใช้อย่างเข้มงวดและจริงจังนะครับ
ถ้าจะว่ากันไปตามเรื่องของกฎหมายเบื้องต้นเนี่ย
ห้ามคนนั่งท้ายรถกระบะ
มีประกาศมีข้อกำหนดชัดเจนของกฎกระทรวง
ตามพรบการจราจรทางบกอยู่แล้ว
แต่ในโลกโซเชียลก็มีการพูดถึงกันว่า
แล้วรอบนี้หลังจากที่มีคำสั่งของหัวหน้าคอสช.

อ้างอิงอาศัยอำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการคุมเข้มความปลอดภัย
ว่าด้วยการจราจรทางบกสำหรับฉบับที่ สิบสี่
และเพิ่มความปลอดภัยในรถโดยสารสาธารณะสำหรับฉบับที่ สิบห้า
ห้ามนั่งท้ายรถกระบะ ถูกนำไปบรรจุในคำสั่งเหล่านั้นด้วยหรือเปล่า
ห้ามทุกรูปแบบทุกกรณีเลย
ทั้งห้ามนั่งห้ามยืนรวมไปถึงเดี๋ยวอาทิตย์หน้าสงกรานต์แล้ว
ห้ามไปเล่นน้ำสงกรานหลังท้ายรถกระบะด้วยหรือไม่
วันนี้คุยกันหลายมุมมองเลยนะครับ
มุมมองของคนที่อาจจะมองเรื่องนี้อีกด้านหนึ่ง

แล้วห้ามเนี่ยเมื่อกี้นี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณก็บอกแล้วนะครับ
ว่าถ้านั่งท้ายรถมันจะมีความสูญเสียเกิดขึ้นได้
ให้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่

หวังดีกับประชาชนเพื่อความปลอดภัยนะครับ

ด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการห้ามนั่งท้ายรถกระบะ
สามารถคลิกโหวตกันเข้ามาได้ผ่านทางไลน์ตั้งแต่ตอนนี้
และคุณผู้ชมสามารถร่วมกันส่งคำถามได้
ผ่านทางไลน์เช่นเดียวกันแล้วก็ทางไลฟ์ เฟซบุ๊ก ด้วย
ช่วงท้ายเดี๋ยวจะอัปเดตตัวเลขให้ดูว่าฝ่ายเห็นด้วยมองเท่าไหร่

และปิดโหวตสามทุ่มครึ่งหลังจบข่าวค่ำไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
เอาเป็นว่าช่วงแรกเราคุยกันในมุมมองของตัวแทนประชาชนคนรถกระบะกันก่อนเลยนะครับ
คุณนัชพลสุพัฒนะหรือรู้จักกันในนามของพี่มาร์คพิษบูครับ
เจ้าของเพจพิสบูโซนครับ พี่มาร์คสวัสดีครับ

พี่มาร์คส่วนตัวพี่มาร์คไม่เห็นด้วยกับการห้ามนั่งท้ายรถกระบะแล้วครับ
ผมไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะครับ

คือรถกระบะเนี่ยนะครับมันเป็นรถอเนกประสงค์ของคนไทยนะครับ
วิถีชีวิตของชาวบ้านผมเกิดมาสมัยวัยเด็กเนี่ยผมก็อยู่ท้ายรถกระบะมาอยู่แล้วใช่ไหม แล้ว
มาออกมาตรการแบบนี้มันเป็นการรังแก่คนจนนะครับ
บ้านเรามันไม่ได้ใช้รถเพื่อการบรรทุกอย่างเดียวนะ
มันเป็นรถเพื่อการอเนกประสงค์ใช่ไหมครับ ใช้ส่งลูกไปเรียนใช้ไปทำงาน นะ ครับ
แล้วก็มันก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตคนอย่างมากมายมหาศาล
ผมเชื่อว่านโยบายนี้ไปไม่รอดใช่ไหมครับผม ค่อนข้างมั่นใจผม กล้าท้า ไปไม่รอด พี่มาร์คขออนุญาต
ขออนุญาตนิดหนึ่งถามแทนอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน
ไม่ใช่ว่าเพิ่งมีไม่ใช่ว่าเพิ่งมาประกาศใช้อย่างจริงจังปีนี้สักหน่อยครับพี่
มีกฎหมายตั้งแต่ปี สองห้าสองสอง พรบจราจรทางบก
เรื่องของการห้ามบรรทุกคนหลังท้ายรถให้บรรทุกเฉพาะสัมภาระสิ่งของเท่านั้น
แล้วทำไมพี่มาร์คไม่เห็นด้วยล่ะครับ ก็เขาหวังดีอะอยากให้ประชาชนมีชีวิตปลอดภัยไม่เกิดอุบัติเหตุ
คือหวังดีหรือว่าหวังตังค์นะครับต้องพูดให้ชัดเจน
เพราะว่ากฎหมายออกมาแล้วมันบังคับใช้ไม่ได้ไงครับก็แสดงว่ากฎหมายตัวนี้มันไม่ได้ผล
มันล้าสมัยใช่ไหมครับถ้าออกเป็นกฎหมายมาแล้วแล้วคุณใช้ไม่ได้คุณจะออกมาทำไม
ก็ยกเลิกไปซ้ายก็จบไปแล้วใช่ไหมครับ จะทำให้เป็นช่องหากินของเจ้าหน้าที่ไปเพื่ออะไรครับ
ทุกวันนี้เจ้าหน้าที่อะไรใช้อาศัยช่องว่างที่กฎหมายนะครับ ประกาศมาแล้วแต่บังคับใช้ไม่ได้
เจ้าที่ก็ใช้ช่องนี้ไปหาทางไปรีดไถชาวบ้านเขาจริงไหมครับ

ถ้าอย่างนั้นเอาถามพี่มาร์คตรงๆบ้าง แล้วจะทำยังไงฮะ
ควร ทำยังไง คือบางทีเรา ต้องยอมรับนะครับ ว่าวันนี้นะครับไอ้ปัญหาเนี่ยถามว่าไอ้การที่มาออกกฎหมายว่าห้ามนะห้าม
ห้ามนั่งรถท้ายรถกระบะเนี่ยผมถามนี่ว่า
ถ้าไอ้คนที่คนมันตายเนี่ยนะมันนั่งในหน้าเก่งไม่ตายหรอกครับ

ใช่ไหมหรือว่าการถ้าไม่มีเข็มขัดนิรภัยเนี่ยนะครับนะมันไม่รัดเข็มขัดแล้วถ้าเกิดคนรัดเข็มขัดมันไม่ตายใช่ไหมนะ
มันต้องเอาให้ตรงประเด็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ปัญหาที่คนมันอุบัติเหตุแล้วมันตายเนี่ย
มันตายเพราะอุบัติเหตุหรือมันตายเพราะไม่คาดเข็มขัดหรือมันตายเพราะนั่งท้ายรถกระบะจริงไหมครับ
ครับ ผมเลยมองว่าถ้าเกิดโอเคนะ การแก้ที่เป็นต้นตอปัญหาคือทำยังไงให้ประชาชนรักษาวินัยจราจร นะครับ
ถ้ามันไม่เกิดอุบัติเหตุให้คุณนั่งบนหลังคาคุณก็ไม่ตายนะครับ
แต่ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุเนี่ยให้คุณคาดเข็มขัดสิบเส้นนะครับคุณนั่งอยู่ในรถเก๋งคุณก็ตายอยู่ดีใช่ไหมครับ
ฉะนั้นคุณจะแก้ปัญหาต้องแก้ให้ถูกจุดแล้วก็อย่าไปรังแกประชาชนชาวบ้าน
วันนี้ชาวบ้านบางคนนะครับทั้งชีวิตเขามีรถได้แค่คันเดียวนะครับใช่ไหมครับ
แล้วรถคันนี้นะครับเป็นทั้งเป็นทั้งทรัพย์สินเป็นทั้งเครื่องมือทำมาหากินนะครับ
บางทีพ่อแม่ลูกมีสองคนมีลูกอีกหนึ่งคนใช่ไหมครับ
ตอนเช้าจะส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็จะเลยไปทำมาหากินต่อเนี่ยนะครับ
บรรทุกผลผลิตอยู่ท้ายรถใช่ไหมครับ
ตอนเช้านั่งไปเนี่ยถามไหมถ้ามีลูกจะให้ลูกนั่งตรงไหน
เพราะว่ากฎหมายมันให้นั่งได้แค่สองคนใช่ไหมครับ
แล้วลูกไปไว้ไหนดีใช่ไหมครับแทนที่ลูกจะอยู่กับพ่อแม่ใช่ไหม
วันนี้มีพ่อแม่มีปู่ย่าตายายด้วยจะไปยังไงกันดี
ใช่ไหมครับ แล้ววันนี้ชาวบ้านนะครับ เวลานะถึงเวลาช่วงหน้าหน้าเลิกงานอืม
นะครับเขาก็ไปใช้ชีวิตไปเดินทางท่องเที่ยวนะครับแล้ว
อยากส่งเสริมการท่องเที่ยวแต่มาจำกัดสิทธิ์ประชาชน
ช่วงผ่อนคลายจะกลับไปเยี่ยมครอบครัวญาติพี่น้องต่างจังหวัด
โอเคเตรียมข้าวเหนียวเตรียมหมูปิ้งไก่ย่างนะครับนั่งกินกันท้ายรถสนุกสนาน
กลับไปเยี่ยมญาติพี่น้องขนข้าวขนของกลับบ้านไป

เขายังมีการขนข้าวสารกลับเข้ามาขนปลาร้าปลาแห้ง
ใช่ไหมครับนี่คือวิถีชีวิตของคนไทยมาตั้งนานแล้ว
วันนี้เกิดเกิดอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้นะครับ
วันนี้รัฐบาลประกาศสงครามกับประชาชนตลอดเวลา
หลายมาตรการเนี่ยมันชวนประชาชนทะเลาะนะครับ
มาครับ ขออนุญาตอ้าวผมขออนุญาตถามแทนฝั่งรัฐบาล

พี่มาร์คมองในแง่ร้ายเกินไปหรือเปล่าครับ
รัฐบาลหวังดีจริงก็อยากให้คนเข้าใจกฎกติกา
อยากให้คนมีวินัยในการขับขี่ยวดยานพาหนะ
แต่ที่ผ่านมาเหมือนกับยังไม่สำเร็จ
ก็เลยต้องบังคับใช้กฎหมายมาเป็นอีกทางหนึ่ง

มองแง่ร้ายไปหรือเปล่าพี่มาร์คตอบยังไงดีฮะก็แค่ถนัดถนัดกับกดหัวไงใช่ไหมครับทำไมเรื่องที่ประชาชนก็อยากได้นะครับทำไมไม่ทำให้เขาล่ะครับอย่างเช่นกฎหมายบางอย่างที่มันล้าสมัยแล้วไม่เป็นธรรมอะเขาก็เรียกร้องอยู่แล้วแล้วก็ไปนะเจ้าหน้าที่กดขี่ข่มเหงรีดไถอะชาวบ้านเขาเรียกร้องอยู่ อืม
เขาเรียกร้องให้ปฏิรูปตำรวจเขาก็เรียกร้องอยู่ก็ไม่เห็นทำอะไรอะใช่ไหมแต่เรื่องที่เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านเขาเนี่ยเขาไม่ได้เคยเรียกร้องเลยครับเขาก็ไม่เคยมีใครเขายอมรับความเสี่ยงแล้วคุณจะมาออกกฎหมาย
ยุ่งอะไรกับเขาผมไม่เข้าใจ ผมยกตัวอย่างบางคนอะคนทำอาชีพนะครับลุงในหมู่บ้านนี่ครับเขาทำอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
ครับ เขาใช้รถกระบะนะครับตอนเช้าเขาก็ไปรับคนงานไปส่งที่แคมป์
ใช่ไหมครับ พอส่งคนงานเสร็จปุ๊บเขาก็ไปซื้ออ่า อืม
วงกบประตูหน้าต่างหินทรายเหล็กนะครับเพื่อใช้ในการก่อสร้าง
ตอนเย็นเขาก็รับคนงานกลับบ้านเขาใช้รถกระบะคันเดียวใช้งานอเนกประสงค์
แต่พอวันหนึ่งห้ามนั่งท้ายรถกระบะทีนี้ทำไงให้เขาออกรถอีกคันหนึ่งเหรอ
รถตู้มาขนคนงานเหรอมันเป็นไป ได้ไหมเวลาเข้าไปตามไซต์งานนะครับ อืม
ใช้รถเก๋งเข้าไปได้หรือเปล่ามันต้องใช้รถกระบะนะครับนะหรือแม้กระทั่ง
เจ้าที่รัฐเหมือนกันครับเวลาออกตรวจนะครับต่างจังหวัด
ทุกอย่างนะแล้วก็งานเทศกาลแห่เทียนพรรษาหรือว่าแห่นาค
ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าการออกกฎหมายไปเนี่ย
ออกมาถามได้มองให้ให้ทั่วหรือเปล่าหรือแค่
ผมกล้าท้าแล้วกันนะอย่ายกเลิกแล้วกันนะครับ
แน่จริงอย่ายกเลิกนะประกาศไปเลย
ที่ดูผมว่ารัฐบาลจะพังไว้ตรงนี้แหละครับนะ
เอาขนาด นั้นเลยนะพี่ มาร์คแทนที่คุณจะ ดึงประชาอะไร

ไม่รู้ว่าแก้ทันไม่ทันไม่รู้แหละแต่พรุ่งนี้คือห้าเมษายนเนี่ย
ทุกคนคาดว่าจะต้องถูกบังคับใช้อย่างเข้มงวดแน่นอนอยู่แล้ว
ทั้งคำสั่งฉบับที่ สิบสี่ สิบห้า ของหัวหน้าคสช.
รวมไปถึงตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
บังคับใช้กฎหมายคุมเข้มความปลอดภัยในทุกประเภทการเดินทาง

ถ้าสมมุติว่ามีเสียงเรียกร้องและข้างบนได้ยิน
บอกยังไงกับเขาดีครับ ควรจะต้องทำยังไงฮะ คือไอ้เรื่องนี้นะมันเป็นความสมัครใจของประชาชนนะครับเขายินดียอมรับความเสี่ยงไป
ไว้เถอะครับนะครับ เพราะเราก็อยู่กันมาแบบนี้ต้องนานแล้วไอ้ปัญหาที่มันเกิดการอุบัติเหตุที่คุณจะพยายามนะครับ พยายามจะ
ลดปริมาณคนตายเสียชีวิตเนี่ยผมก็เห็นด้วยนะแต่มันมีต้องไม่รู้กี่วิ
กระบะทำยังไงก็ได้อย่าให้รถมันชนกันใช่ไหมครับอย่าให้มันมีอุบัติ
ดีไหมใช่ไหมคนขับรักษาวินัยจราจรตรงเนี้ยถ้ารถไม่ชนกันไม่ต้องคาดเข็มขัดก็ไม่ตายนะครับถ้าชนกันเนี่ย

อาจจะแบบเคลิ้มไปหน่อยนะแล้วลืมลืมคิดไง
ผมเห็นสัญญาแล้วว่างานนี้ครับรัฐบาลต้องถอย
ผมกล้าท้าดูถูกไว้ก่อนเลยนะ
ว่าที่ผ่านมายกเลิกผมไม่อยากยกเลิก
ผมอยากให้ประกาศไปเลยแน่จริงอะเพราะไง
เอาดูที่ประชาชนกับรัฐบาลเนี่ย
ในมุมพี่ม้าคือ มุมพี่ม้าคืออยากจะรอดู
แม้ว่าที่ผ่านมาจะมีการจับจริงปรับจริงแล้วก็ตามแต่

แต่พี่มาร์คมองว่าระยะยาวน่าจะไม่ได้ผล

มันไม่ได้ผลเพราะกฎหมายมันมีมานานแล้วไงครับ
ใช่ไหมครับ ใช่ไหมมันมี มานานแล้วแต่ มันก็ไม่ได้ผลไง อืม ปรับให้ทันสมัย

บ้านเราเนี่ยการใช้รถกระบะเนี่ยมันไม่เหมือนประเทศอื่นเขา

บ้านเราได้จำหน่ายรถกระบะไปทั่วโลก
แล้วบ้านเราเนี่ยจำนวนยอดขายรถกระบะในสูงสุดในโลกใช่ไหมครับ

นั่นก็แสดงว่ารถกระบะเนี่ยมันแพร่จะเป็นนะ
เป็นปัจจัยที่ห้าของประชาชนไทยไปแล้วนะครับ
แล้ววันนี้การที่ออกกฎหมายมาตรการแบบนี้
ผมว่ามันล้มเหลวอยู่แล้วนะแล้วจะ
ที่สำคัญไงจะกลายเป็นช่องนะครับ
ให้เจ้าหน้าที่ใช้ตรงนี้เป็นการไปรังแก่ประชาชน

ในฐานะพี่มาร์คเป็นตัวแทนเป็นปากเป็นเสียงของประชาชนคนรถกระบะ

แม้จะต้องยอมเสี่ยงกับชีวิตที่อาจจะไปเกิดอุบัติเหตุ
มีบาดเจ็บล้มตายบนท้องถนนยอมแบบนั้นเหรอฮะ

ผมว่าถามคนทั้งประเทศนะที่ใช้รถกระบะ

พี่มาร์ค โหวตหรือ ยังกด โหวตหรือยังกดโหวตหรือยังฮะไลน์ไทยรัฐตอนนี้ ตาม วิถีชีวิตชาวบ้านครับ
เดี๋ยวผมว่าเนี่ยกำลังจะว่าจะเข้าไปดูอยู่ว่าเห็นมีมีการโหวตเดี๋ยวจะเข้าไปโหวตซะหน่อยนะเดี๋ยวจะ พาพรรคพวกไปเข้ามานะได้ครับผม

เดี๋ยวช่วงหน้าจะได้คุยกันแล้วคำถามที่พี่มาร์คบอกข้อเสนอที่บอก
เดี๋ยวถามต่อในช่วงหน้าด้วยขอบคุณมากครับพี่มาร์คครับ

สวัสดีครับ พี่มาร์คพิทบูนะครับ เจ้าของเพจพิทบูโซน
เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้าถามตรงๆกับผู้ช่วย

ตกลงเอาจริงใช่ไหมพรุ่งนี้ห้าเมษายนเนี่ยห้ามนั่งท้ายรถกระบะ
ได้ไม่ได้ แบบไหนกันแน่ ฟังชัดๆช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่

ประเด็นที่พูดถึงกันอย่างร้อนแรงในโลกโซเชียลเลย
ห้ามนั่งท้ายรถกระบะ แบบไหนทำได้แบบไหนทำไม่ได้
แล้วเดี๋ยวจะสงกรานแล้วด้วยแล้วบังคับใช้เฉพาะช่วงนี้
หรือยาวนานตลอดไปเลย และเปิดโหวตผ่านทางไลน์ของไทยรัฐด้วย
เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการห้ามนั่งท้ายรถกระบะ
ตอนนี้ผลโหวตเบื้องต้นนะครับ สองหมื่น กว่าคนที่โหวตมา
คือหนึ่งคนได้หนึ่งโหวตเท่านั้นที่เห็นด้วยกับการห้ามนั่งท้ายรถกระบะ
ประมาณ ห้าพันสี่สิบแปด ความเห็น และไม่เห็นด้วย หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบแปด ความเห็น
ประเด็นก็คือว่าคือโหวตตอนนี้ไปปิดโหวตสามทุ่มครึ่ง
ไม่รู้ว่าผลสำรวจนี้จะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลง
การตัดสินใจอะไรได้บ้างเพราะ กฎหมายถ้าจะว่ากันตามความจริง
ออกมาแล้วแล้วไม่ใช่เพิ่งออกมีมานานแล้วด้วย
เอายังไงกันดีเพราะสังคมต้องการความชัดเจน
คุยกันในช่วงนี้อีกหนึ่งมุมมอง เป็นหนึ่งในเจ้าของไอเดีย
เป็นห่วงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนั่นแหละครับ
พลตำรวจโทวิทยาประยงพันธ์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ

สวัสดีครับคุณวีรพัฒน์ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ
เมื่อกี้นี้ตัวแทนของประชาชนคนรถกระบะก็เป็นหนึ่งเสียงโอ้โห

ครับประเด็นนี้เลยฮะใช่เลยฮะ
ประเภทที่จดจดไว้สำหรับเป็นรถโดยสารโดยตรง นะครับเป็นประเภทบรรทุกผู้โดยสารสองแถว อืม
ถึงแม้จะไม่มีเข็มขัดนิรภัยเราก็ยกเว้นให้ให้ใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับ
จดทะเบียนเป็นป้ายสีขาวตัวอักษรสีฟ้า นะครับ
เป็นประเภทรถ บรรทุกผู้โดยสารเกินเจ็ดคน
นะครับ ก็เหมือนกับรถตู้ทั่วๆไปนะฮะจะเอารถกระบะไปจด
ขนส่งทางบกเขาก็จดให้อยู่แล้วนะครับ
วันนี้มีปัญหาอยู่ด้วยว่ารถประเภทที่เป็นป้ายขาวตัวอักษรสีเขียว ครับ
เป็นจดทะเบียนเป็นรถบรรทุกล้วนบรรทุกสิ่งของธรรมดานะครับ
เพราะฉะนั้นรูปแบบของการบรรทุกเนี่ยจะไม่มีที่นั่ง
จะไม่มีสิ่งปกคลุมอันตรายป้องกันอันตรายอะไร
คือไม่ได้มีหลังคายื่นออกมาเหมือนรถสองแถว ไม่มีรถ
ใช่ไหมฮะไม่มี หลังคาไม่มีที่นั่ง อืมอืมอืม
นะครับอันนี้มันก็จะอยู่ในข่ายของการใช้รถผิดประเภท
นะครับแล้วทางกรณีเนี่ยมันสืบเนื่องมาจากปัญหาอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับ
สถิติผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุของบ้านเราเนี่ยของประเทศไทยเราเนี่ย
กล่าวได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้ว
ถ้าดูจริงตามตัวเลขโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะฮะตัวเลขสูงที่สุดอยู่แล้ว
อาจจะเป็นรองลิเบียที่เขามีสงครามมีการก่อการร้าย
ตรงนี้ โดยธรรมชาติของเขาก็จะไม่ไม่มีความปลอดภัย
คือซึ่งสาเหตุหลักมันมาจากรถกระบะเหรอครับท่านหรือยังไงฮะ
มีสองสาเหตุฮะรถกระบะและรถจักรยานยนต์

ที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดในทุกปีเลยนะฮะ
ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสงการปีใหม่

รถจักรยานยนต์เนี่ยเราเน้นในเรื่องสวมหมวกนิรภัย ครับ
แล้วรถกระบะเนี่ยเราก็เน้นเรื่องของการไม่บรรทุกนะครับ
แล้วก็รถตู้โดยสารเหมือนปีใหม่ที่ผ่านมา ยี่สิบห้า ศพ
รถบรรทุกกระบะก็บรรทุกมาเกิน
แล้วก็บรรทุกมาในสิ่งในพื้นที่ที่ไม่ได้ให้บรรทุกนะครับ ครับ
นั่งมาในแคปด้วยนะนั่งมาท้ายกระบะด้วยนะครับ

เราก็มีคำสั่งคสชที่ สี่สิบสี่ เนี่ยนะครับ
จะเรียกว่าคำสั่งที่สี่สิบสี่นั้นไม่ถูกต้อง
จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคำสั่งที่ สิบสี่ และ สิบห้า นะครับ ฉบับ อ่า
ออกตามมาตรา สี่สิบสี่ซึ่งใช้อำนาจของท่านนายกเนี่ยนะครับ ครับ
ออกมากำหนดเรื่องการใช้เข็มขัดนิรภัย
และกำหนดที่นั่งในรถตู้โดยสารสาธารณะ
และมาตรการอื่นเพื่อความปลอดภัยอันนี้นะครับ
แต่ไม่ได้มาแตะถึงเรื่องห้ามนั่งท้ายรถกระบะถูกไหมครับ
สำหรับคำสั่งฉบับที่ สิบสี่ และ สิบห้า เกี่ยวข้องด้วย

เพราะว่าการที่ให้ใช้เข็มขัดนิรภัยเนี่ย
รถกระบะด้านท้ายไม่มีเข็มขัดนิรภัยให้ใช้

เพราะเปรียบเทียบกันว่าในรถในรถยนต์ทั่วไป
มีประตู มีที่นั่งยังต้องใส่เข็มขัด
แล้วท่านไปนั่งท้ายรถไม่มีที่นั่งไม่มีประตู

โดยนัยยะก็เห็นได้ชัดแจ้งเลยครับว่า
ลักษณะของรถกระบะนั้นไม่ใช่ลักษณะที่ใช้สำหรับการโดยสาร
สำหรับรถที่ท่านบอกคือเป็นป้ายขาวตัวอักษรเขียว
ถูกไหมฮะ แต่ถ้า เป็นแบบหลังคา มีหลังคา ใช่ครับ ใช่ครับ

นั่งได้เพราะว่าก็จดเป็นรถประเภทโดยสารเกินบุกเกินเจ็ดคน
มีคำถามผ่านทางโลกโซเชียลพอสมควรครับท่าน รถตุ๊ก
คือไปไปห้ามเรื่องของประเภทของรถเนี่ย
มันเกาถูกที่คันหรือเปล่าครับท่าน

มาจากใช้ความเร็วเกินกำหนดหรือเปล่าครับท่าน
ถูกต้องครับมันจริงแล้วเนี่ยการเกาเนี่ยมันมีสองลักษณะ นะครับ อืม
คือเราเราไม่ได้ทำเฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับ
ต้องเข้าใจว่าอยากจะเรียนให้ทราบว่า
เราเข้าใจดีนะครับว่าปัญหาอุบัติเหตุเกิดขึ้นจากความเร็ว

อันดับสองในความเมา สามในความง่วง นะครับ อืมอืม ครับ
ความเร็วความเงาความม่วงนะครับ
แล้วก็การฝ่าฝืนกฎจราจรนะครับ
เป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ
แต่ปัญหาคือว่าอุบัติเหตุมันหลีกเลี่ยงไม่ได้มันต้องเกิด

คือเกิดแล้วเนี่ยก็ผู้โดยสารไม่เสียชีวิต
รถจักรยานยนต์ท่านขี่ไปได้นะฮะท่าน สวมหมวกกันน็อก
ท่านล้มไปท่านก็ไม่เสียชีวิต
แต่ทุกวันนี้ที่เสียชีวิตมากก็ไม่สวมหมวกกันน็อก

ร่างกายเราไม่สามารถจะทนรับแรงปะทะได้
อันนี้คือเหตุผลที่จะมา ช่วย ลดความสูญเสียเหตุผลถูกต้องครับ
ถูกต้องครับ เพราะอย่างที่บอกว่าเราลดการตาย
ครับ เมื่อเราลดการตายเนี่ยการที่ให้รัฐให้ใช้เข็มขัดนิรภัยใช้หมวกกันน็อกเนี่ย
มันเป็นการเกาตรงที่คันอยู่แล้ว ตรงเป๊ะๆเลยนะครับ
ท่านขออนุญาตสมมุติ คือปีที่แล้วเนี่ยในช่วงสงกรานต์
ปี ห้าเก้า สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน เจ็ด วันอันตราย
ตัวเลขเกิดอุบัติเหตุ สามพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด บาดเจ็บ สามพันหกร้อยห้าสิบหก เสียชีวิต สี่ร้อยสี่สิบสอง ครับ
ถ้าปีนี้ตัวเลขอุบัติเหตุตัวเลขผู้บาดเจ็บตัวเลขผู้เสียชีวิต

เราตีความว่านโยบายเหล่านี้ล้มเหลวได้ไหมฮะ
แล้วจะต้องยกเลิกต่อไปในอนาคตได้หรือเปล่าครับ
คงไม่ใช่คือจะไปตีความตรงนั้นคงไม่ได้นะครับ
สิ่งที่รัฐบาลเนี่ยนะครับแล้วก็หน่วยงานในภาครัฐ ทุกทุกๆส่วนในร่วมมือกันเนี่ยพยายามทำก็คือว่า
ปริมาณรถเราเพิ่มขึ้นการเดินทางเราเพิ่มขึ้นการเกิดอุบัติเหตุเราเพิ่มขึ้น
แต่ปัญหาคือว่าถ้าพี่น้องประชาชนคนไทยเราตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตของตัวเองนะครับ
แล้วก็ สังว สังระวังพึง ระวังในในในโอกาสที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุกับ ตัวเองได้และปลอดภัยเมื่อเกิดอุบัติเหตุครับอืม
แล้วลดอัตราจำนวนอุบัติเหตุอาจจะสูงขึ้นเพราะลดมากขึ้น
แต่การเสียชีวิตลดน้อยลงเพราะว่าเราใช้อุปกรณ์นิรภัยนะครับ
เมื่อประเด็นตรงนี้คือผลสำเร็จที่เราจะเห็นได้ชัดนะครับ
หมวกแล้วก็เข็มขัดนะครับ
ท่านครับถ้าอย่างนั้นในช่วงท้ายของเบรกนี้หลายคนถามมาเยอะมากในไลน์ของไทยรัฐ
คือทำแล้วผิดแน่ๆหรือแบบไหนที่นั่งแล้วสบายใจโดยเฉพาะเดี๋ยวสงกรานต์และอาทิตย์หน้ายังไงดีครับท่าน ชัดเจนเลยนะฮะคือเดินทางบนทางหลวงนะครับบนทางหลวงแผ่นดินทางหลวง ระหว่างจังหวัดนะ
ทางหลวงระหว่างอำเภอนะฮะทางหลวงชนบทต่างๆเนี่ยห้าม
คือพูดง่ายคือบนถนนหลัก
ส่วนกรณีที่ใช้ในเลือกสวนไร่นานะครับบรรทุกพืชผลการเกษตรภายในพื้นที่อย่างเงี้ยนะฮะ
ท่านก็อาจจะใช้วิ่งเข้าไปในในไล่อ้อยไล่อะไรอย่างเงี้ยไม่มีใคร
หรือว่าจะไปเก็บลูกปลามลูก พืชผักผลไม้
อาจจะต้องขึ้นไปยืนบนกระบะบ้างอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ห้ามนะฮะอันนี้ไม่ได้ห้ามนะครับ
การเล่นน้ำสงกรานต์ขึ้นไปยืนแล้วก็สาดบนกระบะอัน
แล้วก็เคลื่อนที่อันนี้ห้ามแน่นอน
อย่างนี้ได้ไม่ได้ครับท่าน นะครับ
อันนี้เป็นรถตุ๊ก รถตุ๊ก เรายกเว้นอยู่ นะครับอันนี้รถตุ๊ก ยกตุ๊ก
ยกเว้นอยู่ ครับ ถ้าเล่นแบบนี้บนรถตุ๊กๆแบบนี้ คือ
แต่ว่ารถตุ๊กอันนี้ไม่มีหลังคาใช่ไหมฮะ
ถ้าเป็นตุ๊กมีหลังคา ครับในลักษณะการโดยสารนะฮะ
ถ้าการนั่งรถในลักษณะประมาทหรือหน้าหวาดเสียว
ผู้ขับขี่รถเนี่ยต้องห้าม นะครับ อืม
ลักษณะของการขับรถผู้ขับขี่ผู้ควบคุมรถ
จะต้องมีความรับผิดชอบต่อผู้โดยสารนะครับ

เกิดอันตรายหงายหลังตก ลงมา ครับ
หัวนอกพื้นเสียชีวิตนั่งห้อยขาอยู่นะแล้วหลุดตกลงมา
ผู้ขับขี่รับผิดชอบในฐานขับรถโดยประมาท

เมื่อสักครู่นี้ที่นั่งห้อยขาลงมาไม่ ยอมปิดท้ายรถไม่ได้
โอ้โหนั่งนั่งบนกระบะที่ปิดก็ไม่ได้

บรรทุกน้ำบรรทุกสิ่งของอย่างนี้ได้อย่างเดียวนะฮะ

ทั้งช่วงสงกรานต์ทั้งตลอดปีเลยนะครับตลอดไปเลยนะครับ
เพราะว่าข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยเราเราก็พยายามจะต่อสู้เรื่องนี้มานานแล้ว
แต่หลายภาคส่วนก็ยังมองว่ามันทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
ลำบากในการเดินทางนะครับ แต่เมื่ออืม
มีคนพูดถึงว่ารถกระบะเนี่ยนั่งอย่างนี้
ทำไมฉันนั่งในเก่งรถยังต้องคาดนิรภัย
ไปนั่งไลฟ์ท้ายรถกระบะไม่ต้องไม่ต้องมีอะไรเลย
มันเกิดปัญหาขึ้นมาใช่ไหมฮะ

แล้วมีคนในชุมชนในถนนในหมู่บ้าน

แต่ว่าวันนี้คือตกลงแล้วเนี่ยเอา ชัดๆท่านครับ

อันนี้นะครับ นโยบายนโยบาย ขอดูภาพเมื่อกี้หน่อยฮะ

พื้นที่จำกัดที่ไม่ได้ใช้ความเร็วนะครับ

เรียกว่าคลื่นที่ช้ากรณีอย่างนั้น

ครับ ยกตัวอย่างนะครับถ้ามีพื้นที่ปิดล้อมนะครับเลขท้ายรถ
แล้วรถไม่ได้ใช้ความเร็วนะครับ
ก็แทบว่าเหมือนกับว่า เดินขึ้นเดินลงได้เลยนะครับ ไม่ขยับ
นะฮะมันก็ไหลกันไปตามขึ้นฝูงชนอย่างนี้นะครับ
อันนี้ผมก็คงจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลเป็นพิเศษ
อันนี้ก็จะเป็นกรณีที่อนุโลมนะครับ
อย่างที่แนวทางตามที่ท่านรองนายกท่านพูด นะครับ ครับ

ท่านบอกว่าไม่ให้ขึ้น เดินทางด้วยรถกระบะนะครับ
บนถนนหลวง บนทางสายหลัก นะครับ อืม อืม

คือมีคนมีถังมีน้ำอย่างนี้บนทางหลวงไม่ได้

แบบนี้อันนี้คือได้
ตุ๊กนี่ยกเว้นฮะรถตุ๊กรถสองแถวนะครับ
ถ้ามีคนขึ้นไปมีบรรทุกน้ำขึ้นไปก็ได้เหมือนกันแบบเมื่อกี้

อันนี้ก็ยกเว้นอยู่ใช่ไหมนี่เรียกว่ารถกระป๋อที่เรา อันนี้ได้

มีหลังคา แล้วก็จะวิ่งในระยะทางสั้นๆนะครับ

ก็ดูฮะเป็นขาวป้ายเขียวใช่ไหมฮะก็ไม่ได้
นะครับ ฮะแบบนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ ฮะ แบบนี้ วันนี้มีหน้ารถด้วยนะฮะ
อันนี้นั่งหน้ารถนะครับนี่เป็นรถอะไรนะฮะ

เป็นรถจี๊ปครับ เป็นรถจี๊ปอันนี้จะเข้าข่ายลักษณะที่
ขับขี่รถโดยประมาทเลยนะฮะให้คนมายืนอยู่บนรถอย่างนี้
นะครับไม่ได้เลยนะประมาทหรือหน้าหวาดเสียว

เอาหลักประมาณนี้ก่อนท่านครับเดี๋ยวขอพักสักครู่

เพราะว่าพลเอกประวิทย์ก็บอกเหมือนกันว่าให้สบายใจได้
เพราะขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของเจ้าพนักงาน
อะไรคือเกณฑ์แล้วจะทำยังไงให้คนยอมรับ

ห้ามนั่งท้ายรถกระบะนะครับถามตรงๆวันนี้คุยกันต่อเนื่องนะครับ
กับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทวิทยาประยงพันธ์นะครับ
คุยกันไปเบรกที่แล้วสรุปก็คือว่าในช่วงสงกรานต์ก่อนนะครับ

นั่งท้ายรถกระบะมีรถมีคนมีน้ำ
จะสามารถอนุโลมผ่อนผันได้ในพื้นที่จำกัด
ที่รถเหมือนกับไม่เคลื่อนตัวถูกไหมฮะ

ออนุญาตนะฮะ คำว่าอนุโลมเนี่ย
จริงแล้วเนี่ยเราไม่อาจจะพูดได้ นะฮะ อืม
ว่าอนุโลมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการ
การขึ้นไปอยู่บนรถที่ใช้บรรทุกสิ่งของนะครับ

มันผิดลักษณะของการเดินทางอยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านขึ้นไปในลักษณะที่
ไม่ได้เคลื่อนที่นะครับหรือเคลื่อนที่ช้ามากๆ

เจ้าหน้าที่ก็คงจะดูว่าท่านไม่มีเจตนาที่จะเดินทาง นะฮะท่าน
ถ้ามีเจตนาที่จะเดินทางอันนี้เจ้าหน้าที่เขาก็คงต้องกวดขันจับกลุ่มนะครับ
นั่นคือคลายข้อสงสัยในช่วงสงกรานต์ที่หลายคนเตรียมแล้ว
เพราะว่าบางคนก็เตรียมตัวเตรียมรถเตรียมถังเตรียมน้ำแล้วครับท่าน
ครับอัน นี้อยากจะเรียนให้ทราบเลยนะครับว่า ในช่วงที่จะเดินทางนี้ แต่วันอืม
โปรดเตรียมการเดินทางที่เคยเดินทางอย่างเช่นทางรถโดยสาร
อาจจะเป็นรถตู้เช่าเหมารถบัสเช่าเหมาก็ได้นะครับ
หรือจะเป็นเดินทางโดยรถสาธารณะรถไฟรถเมล์ ซึ่งขสมกก็ดีนะครับ ครับ
คมนาคมก็ดีนะครับบขสก็ดีได้เตรียมรถไว้บริการอย่างพร้อม
แล้วยืนยันได้ว่าสามารถจะเดินทางได้ในความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
สร้างความมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าทั้งดูแลเรื่องคนขับ
ตั้งแต่ ออกจากท่าเลยนะครับอันนี้ยืนยันว่าเราเตรียมความพร้อมรองรับอยู่ครับครับ
ท่านครับทีนี้มีคำถามเพิ่มเติมถ้าพ้นช่วงสงกรานต์ไปแล้ว
หรือในชีวิตประจำวันก็เห็นกันเป็นวิถีเป็นวิสัยนะครับ
นั่งท้ายรถกระบะกลับบ้านบ้างไปทำงานบ้างไปด้วยกัน
หารค่าน้ำมันพร้อมกันดูภาพหน่อยครับท่าน แล้วบอกหน่อยว่าอันไหนได้ไม่ได้
เดี๋ยวดูภาพนะครับว่าถ้าบรรทุกแบบนี้นั่งแบบนี้ได้ไหมครับ
อันนี้ไม่ได้ครับอันนี้ไม่ได้ครับอันนี้เป็นลักษณะที่ใช้ บรรทุก
เป็นรถบรรทุกสิ่งของเอามาบรรทุกคนนะฮะไม่มีไม่มีที่นั่งนะครับ
ไม่มีอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยครับ อันนี้อันนี้ก็เช่นเดียวกันแบบนี้ ครับ
ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ แบบนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ครับเอาของไปวางแล้วคนไปเทินอยู่ข้างบนของอีก
เห็นไหมฮะอันตรายนี่ก็เช่นเดียวกันนะอันตรายนะครับ
ผู้ขับขี่ต้องรับผิดชอบเลยนะฮะ นะครับมีโทษมากในส่วนของผู้ขับขี่ ครับ
สมมุติใกล้เองครับท่านออกจาก หมู่บ้านไปไปหน้าหมู่บ้าน
ไปต่างหมู่บ้านห่างกันสักกิโลสองกิโล นั่งกันสัก สามสี่ คนท้ายกระบะ
อันนี้ก็เสี่ยงเอานะครับถ้าเจ้าที่มาเจอก็ผิดแน่นอนนะครับ
ถ้าอยู่ในบนถนนหลวงนะครับ แต่ถ้าอยู่ในหมู่บ้านคงไม่มีเจ้าที่ไปตรวจ นะครับ อืมอืม
แบบ นี้ครับท่าน ท่าน ขับรถ รถแม่ค้าเนี่ยนะครับถ้าจดทะเบียนให้ถูกต้องเนี่ยนะครับ
เขาก็จะมีที่นั่งอยู่ข้างในนะมีหลังคา ต้องมีแม่ค้าขายของอยู่
มีแม่ค้าขายของอยู่นะครับก็แล้วก็อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรคงไม่มีปัญหาอะไร
คือจากรูปเนี่ยคือมีหลังคามีที่นั่งของแม่ค้าบรรทุกสิ่งของอยู่
ครับ แต่ป้ายรู้สึกเหมือนจะเป็นป้ายสีเขียว ต้องเป็นป้ายสี สีฟ้า
ถ้าจด ทะเบียนเป็นป้ายสีฟ้า คือทำให้ถูกซะ นะครับ ครับเป็นรถเป็นรถโดยสารนะครับแล้ว
เรือโดยสารมันใช้ได้สองอย่างถ้ามีคนโดยสาร มีมีสิ่งของไปกับผู้โดยสารด้วย
ไปเข้าข่ายยกเว้นไม่ผิดประเภท นะครับอืมครับ
ภาพหมดหมดแล้วยังฮะ อะ
ท่านครับ ที่ค้างกันไว้คือพลเอกประวิตรบอกว่าให้สบายใจได้พี่น้องประชาชน
ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของเจ้าพนักงานของเจ้าหน้าที่
ว่าไปตามกรณี แต่ทีนี้ประชาชนบางส่วนก็จะมีคำถามและคาใจว่า
และดุลยพินิจเชื่อได้แค่ไหนจะยอมรับได้แค่ไหนท่านชี้แจงยังไงฮะ
ในส่วนยืนยันหลักการก่อนที่ท่านสั่งมาเด็ดขาดเลยนะครับ
บนการเดินทางบนท้องถนนหลวงไม่ได้นะครับ
บนท้องถนนหลวงหมายว่าทางหลวงแผ่นดินก็ดีทางหลวงจัง
นะครับทางหลวง ที่เป็นการเดินทางเชื่อมต่อ เรียกว่าทางตามกฎหมายของพระจราจรทางบกอันนี้ไม่ได้นะครับ
แต่ส่วนพื้นที่ที่มีการจัดสงกรานนะครับเป็นพื้นที่เฉพาะนะครับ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
อย่างเช่นอาจจะเป็นถนนปิด อาจจะเป็นถนนปิดแล้วก็จัดให้มีการเล่นสงกรานต์โดยเฉพาะ
ลักษณะนั้นนะครับอันน่าจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่า นะครับ ครับ
แล้วก็ไม่มีการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนที่ช้า ๆนะครับ ครับ
พอพูดถึงเรื่องของการห้ามนั่งท้ายรถกระบะก็ว่ากันไปตามกฎกติกา
ตามคำสั่งฉบับที่ สิบสี่ ของหัวหน้าคอสช.
แล้วก็มีข้อ สอง ที่บอกถึงว่าเรื่องของถ้าไม่มีสาย belt หรือเข็มขัดนิรภัยคือไม่ได้เลย
ทีนี้มันก็จะมีคำถามอ้าวท่านครับทั้งชีวิตทั้งตระกูลเพิ่งเก็บเงินซื้อมาได้คันเดียวเอง
แล้วรถก็อาจจะซื้อมาก่อนที่จะมีประกาศนี้ด้วยจะทำยังไงล่ะครับ
ถึงขั้นต้องขายรถแล้วซื้อใหม่นะฮะหรือยังไงดี
เดี๋ยวจะมีภาพด้วยว่าคือแบบนี้เนี่ยได้หรือเปล่า
คือบางคันมันออกแบบนี้ครับท่าน

เป็นรถคันแรกของตระกูลของครอบครัวด้วย
แล้วเงินเก็บมาทั้งชีวิตได้คันเดียวอะครับท่าน

ว่าพื้นที่ด้านหลังเนี่ยดั้งเดิมจริงแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ทำใหญ่ขนาดนี้นะฮะ
ทำเล็กกว่านี้เยอะ แล้วจะไม่มีประตูเปิดปิดด้วยนะครับ อืม
ก็เป็นช่องทางของผู้ผู้พัฒนารถนะครับ
เพื่อ เพื่อจะ ขายรถได้มากขึ้นก็จะมีตัวเลือกหลายแบบเป็นสี่ประตูก็มี
ราคาจะสูงขึ้นไปเพราะมันมีประตูมากขึ้น นะครับ ครับ
แต่อันนั้นถูกต้องนะครับเหมือนกับรถยนต์นั่งทั่วไปนะครับ
แล้วก็ขนส่งทางบกเขาไม่ได้รับว่าเป็นที่นั่งใน ในการจดทะเบียน นะครับ อืมครับ
มันก็จะเป็นการใช้รถผิดประเภทอยู่ดี

เพราะว่าจริงแล้วใช้สำหรับวางสิ่งของนะครับสำหรับเอนเบาะ
ให้ผู้ขับขี่ได้มีการผ่อนคลายอริยบท
นะครับเพื่อไม่งั้นมันจะยันหลังอยู่ นะฮะอันนี้ก็เป็นลักษณะนั้น ผิดครับ ครับเอาตรงๆถามตรงๆแบบนี้คือผิด ท่านครับสุดท้ายสั้นๆไม่เกินยี่สิบวินาที
ถามตรงประกาศกฎหมายออกมาชัดเจนบังคับใช้แล้ว
ตำรวจกับกรมการขนส่งคุยกันเข้าใจเคลียร์กันแล้วใช่ไหมครับ

เกิดกรณีที่ว่าไปถามขนส่งขนส่งให้มาถามตำรวจว่าจะเอายังไง
ไม่มีฮะไม่มีฮะคุยกันโดยละเอียดเลยครับ

แล้วท่านรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยท่านก็ได้ประกาศแจ้งผู้ว่าราชการจังหวัด

ประหลัดกระทรวงมหาดไทยก็แจ้งท่านนายอำเภอท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับ
ทั่วประเทศไปแล้วนะฮะให้ทราบว่าถึงกฎหมายนี้
แล้วช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบ
เตรียมการเดินทางในช่วงเทศกาลสงการนี้ให้ถูกต้องนะครับ

และตำรวจก็อยากจะอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้พี่น้องประชาชนโดยดีนะครับ
แล้วก็ก็คาดหวังว่าขอได้รับความร่วมมือร่วมแรงกันนะครับ ครับ
รณรงค์เทศกาลสงกรานต์ปีนี้ให้ปราศจากอุบัติเหตุนะครับ
ถึงมีอุบัติเหตุก็ไม่ให้เกิดการสูญเสียนะครับ
อันนี้ก็คาดหวังว่าจะได้รับความร่วมมือครับ
ขอบคุณมากครับท่านวันนี้เวลามีจำกัดประกาศผลโหวตณขณะนี้นะครับ
เห็นด้วย ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ความเห็นไม่เห็นด้วย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ความเห็นนะครับ
กับกรณีที่ถามว่าห้ามนั่งท้ายรถกระบะคิดเห็นยังไง
วันนี้ขอบคุณผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
พูดคุยกับเราในอีกหนึ่งมุมมองครับ ถามตรงๆ ห้ามนั่งท้ายรถกระบะ
พลตำรวจโทวิทยาประยงพันธ์ขอบคุณครับท่านครับ

ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป